เที่ยงที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้คลังเก็บสินค้าขนาดใหญ่นะคะ
ก็จะมีสินค้าประเภทน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันอุตสาหกรรม
ไฟไหม้น่ากลัวจริงเหตุการณ์ที่นครปฐมที่แถวอ้อมน้อยอะนะคะ
อ้อมใหญ่ขออภัยที่นี้นะคะคนแถวนั้นเนี่ยมีบ้านของประชาชนเป็นร้อยหลังคาเรือน
แล้วภาพไฟไหม้มันน่ากลัวแล้วน้ำมันก็ไหลนองเต็มพื้นด้วย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าความเสียหายให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่เทศบาลของจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงเขาก็ช่วยกันนะคะ
ต้องใช้น้ำยาโฟมแล้วก็ใช้น้ำในการดับเพลิงครับ
ภาพน่าตกใจเพราะนี่เป็นคลังเก็บสินค้าขนาดใหญ่
ก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องเกียร์ น้ำมันอุตสาหกรรม ของบริษัทประภากรออยอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานนะคะ
แล้วอยู่ติดกับทางด้านหลังที่เป็นตลาดธัญญา ห่างจากถนนเพชรเกษมสามร้อยเมตร โอ้โห
คุณผู้ชมดูนะคะดูภาพควันไฟนอกจากควันแบบโอ้โหน่ากลัวแบบนี้
มันมีน้ำมันไหลนองพื้นด้วยอะค่ะครับโกดังตรงเนี้ยชั้นเดียว
พื้นที่สองร้อยตารางวาแต่ไฟไหม้หนักมากควันดำเยอะมาก
แล้วควันมันปกคลุมเป็นบริเวณกว้างแถวนั้นมีบ้านคนคือเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ
แถวนั้นเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเป็นห้องแถวนี่เป็นทาวน์ฮาวส์
ติดติดติดติดกันแบบนี้ ตกใจค่ะ ถ้าเราอยู่แถวนี้แล้วนี่ ดูสิ
ทุกคนตกใจมากเป็นพันครอบครัวที่อยู่ใกล้ใกล้ครับตำรวจสพโพแก้ว
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็เลยประสานกับดับเพลิงในพื้นที่
อาสาร่วมกับตันยูคือไปช่วยกันหมดครับเจ้าของบริษัทชื่อว่านาย
นพรุษอึ้งประพากรบอกว่าโกดังเก็บน้ำมันเครื่องชนิดแกลลอนยี่สิบลิตร
ละห้าลิตรเป็นหมื่นแกลลอน รวมแล้วหลายแสนลิตร ในส่วนของมูลค่าความเสียหาย ครับ
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาทอืมซึ่งตรงเนี้ยมันเหลือจากไฟไหม้ครั้งที่ผ่านมา
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะยี่สิบเอ็ดเมษายนปีนี้คือมันเหลือจากครั้งนั้น
แล้วมันไม่มีที่เก็บคลังสินค้าใหม่กำลังสร้างอยู่
เขาตั้งใจว่าจะย้ายไปไม่ให้ใกล้กับชุมชน อ๋อตอนนั้นไฟไหม้มาแล้ว
แต่ยังไม่ทันได้ย้ายตอนแรกจะย้ายออกไปให้ไกลชุมชน
ยังไม่ทันได้ย้ายแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ โอ้มาอีกแล้ว
เขาบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเผาเอาประกันหรือเปล่า
เจ้าของบอกเปล่านะไม่ได้เผาเอาประกันเพราะว่าธุรกิจอันนี้เหมือนบ้าน
เหมือนบ้านของตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าผู้เสียหายทุกคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ
ก็จะมีการเยียวยาให้นะคะจะเยียวยาทุกคน บ่ายสองโมงครึ่งควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ดับเพลิงกว่าสามร้อยชีวิตหัวฉีดน้ำยี่สิบหัวดับไฟกันโอ้โห
สองชั่วโมงกว่าแต่ก็ต้อง ฉีดน้ำหล่อเอาไว้ไม่ให้มันประทุขึ้นมา
แบบดังมากค่ะ แล้วเห็นกลุ่มควันสีดำใหญ่มาก ครับ
คือเขาตกใจก็พยายามหนีเอาตัวรอดกันออกมา
ไม่ได้หยิบทรัพย์สินอะไรออกมาเลยเพราะมันน่าตกใจจริง
มันเกิดขึ้นเร็วมากคือเอาชีวิตรอดออกมาก่อน
เลยค่ะ ใช่ค่ะมีห้องที่สองหลังที่สองจากริมคลองมาแล้วไฟมันไหม้ ต้นเลยใช่ไหมคะ

งแล้วเนี่ยร้อนรีบหลานเรียกยายไปเร็วขับขับรถออกมาพอมันบึ้มแล้วไฟมันก็วูบขึ้นมา มันมืดควันมาหลังบ้าน

หน้าบอกไฟไหม้บอกไหนล่ะไหนล่ะพอ

ไฟแบบว่าร้อนตัวแล้ว อยู่ใน
ครัวอะไรวูบดำก็ออกมาดูหน้าบ้านหน้าบ้านก็
ก็ไฟไฟมันก็วูบมากับดำดำ
ควันดำก็เลยวิ่งเข้าบ้าน
ไปเอาเอกสาร จะเสื้อผ้าไม่เอาแล้ว ไม่ทันเลยลมแรงวันนี้
ได้ยินกันทั่ว มันระเบิดอย่างแรงอยู่แล้วอะฮะระเบิดน้ำมันแล้วไฟมันลุกมาด้วย
โอ้โห ขนหนีกันหมดเลยได้กลิ่นก็เข้าใจว่าบ้านนี้เขาไหว้เจ้ากัน
ก็แล้วมันแป๊บเดียวมันก็ระเบิดก็รู้กัน โหแรงมากแรงมาก
ไม่ได้หยิบขยับรถหนีกันหมดเลยสองครั้งแล้วอะ นี่ไง
ชาวบ้านบอกสองครั้งแล้วอะอืมผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็ไปตรวจสอบนะคะ
สั่งตั้งศูนย์อำนวยการในที่เกิดเหตุตรวจสอบความเสียหายของประชาชนเพื่อช่วยเหลือเยียวยา
ส่วนมันมีประเด็นเรื่องของมลพิษด้วยนะคะคือน้ำมันมันไหลลงคลองค่ะคุณผู้ชม
อืมตอนนี้ก็สั่งให้กรมชลประธานปิดประตูน้ำไว้ไม่ให้มันกระจายไปพื้นที่อื่น
แล้วก็ต้องเร่งกำจัดน้ำมันกันนะคะทีนี้ก็แนะนำแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วยค่ะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
ก็ถูกไฟลวกที่แขนแต่บาดเจ็บเล็กน้อย สาเหตุอยู่ระหว่างตรวจสอบ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สภาวิศวกรจะมาสำรวจโครงสร้างอาคาร
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับโรงงานที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ ดูสภาพนะคะ ครับ
อืม น่ากลัวค่ะ ใช่ค่ะ โอเคแล้วน่ากลัว อันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงใช่ไหม
ก็ช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับคลังเก็บเชื้อเพลิงตรงนี้เนี่ยที่